ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปทำบุญนะฮะปล่อยปล่อยปลา
ปล่อยปลาเสร็จแป๊บจังหวะนั้นเนี่ยจู่ๆก็เป็นลมแล้วเธอก็ตายเลยครับ
คือเป็นลมแล้วก็ตายปริศนาด้วยในขณะที่มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงที่ไม่มีใครรู้จักเขาเลยนะไปด้วย
แต่ทันทีที่เห็นว่าอ้าวทำไมเขาเป็นลมอะจู่ๆคนนี้วิ่งหนีไปเลยครับ
แล้วหายไปพร้อมกับรถเก่งแล้วก็ทรัพย์สินอีกหลายอย่างของผู้ตาย

ญาติก็เลยโพสต์ตามหาว่าใครรู้จักบ้างเนี่ยหรือเจ้าตัวเนี่ยอยากจะออกมาชี้แจงเนี่ย อืม
รีบออกมาชี้แจงหน่อยเพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวของผู้ตาย

ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าระพีชำนาญเรือครับ
โพสต์ภาพแล้วก็วีดีโอและมีข้อความระบุว่าฝากแชร์ข่าวสาร
หากใครพบผู้หญิงในภาพนี้ซึ่งเป็นเพื่อนกับน้องก้อย
ไปปล่อยปลาด้วยกันก่อนที่น้องก้อยจะตาย
ใครทราบหรือเจ้าตัวเห็นข่าวนี้ช่วยติดต่อกลับญาติผู้ตายด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน แปดโมงเช้า สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ที่ท่าน้ำแห่งหนึ่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
หลังจากที่นางสาวสิริพรหรือว่าก้อยอายุ
เธอไปทำบุญปล่อยปลานะครับแล้วเธอก็เป็นลม
จากนั้นก็คือก็คือตายไปเลยอะโดยที่แบบทุกคนก็ยังไม่ทันตั้งหลักนะฮะ นี่เหรอคะคนนี้เหรอ
จังหวะนี้ที่กำลังหิ้วปลาไปจะไปปล่อยที่ริมน้ำครับ
และทรัพย์สินสิ่งของมีค่ารถเก๋งยาริสสีขาวหายไป
แล้วก็มีหลักฐานแค่วงจรปิดมุมนี้ครับที่พอจะเห็นว่า
คือเธอเนี่ยไปปล่อยปลาแล้วก็นี่อีกมุมหนึ่ง
เห็นบุคคลปริศนาที่ทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของก้อยเนี่ย
ไม่มีใครรู้จักผู้หญิงคนนี้มาก่อน

ก็เลยเอามาโพสต์ตามหาครับว่าเธอคือใครแล้วเธอหายไปไหน

นี่แต่ตอนเดินเดินมาตรงนี้เขาก็มองไปจุดที่

ครับแล้วก็เดินผ่านมุมที่เป็นกล้องวงจรปิดนี้ไปเลยครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่กาญจนบุรีนะฮะ
พูดคุยกับนายระพีชำนาญเรือคือเจ้าของโพสต์
แล้วก็เป็นคนที่ผู้ตายเนี่ยเคารพนับถือเหมือนกับเป็นพี่ชาย
ก็เลยเปิดคลิปวงจรปิดให้ดูแล้วก็เล่าว่าผู้ตายเนี่ยลงจากรถ
เดินไปที่บริเวณริมแม่น้ำ ส่วนอีกคลิปหนึ่ง
ก็จะเป็นภาพของผู้หญิงที่ไปกับผู้ตาย
ซึ่งตอนนี้ทุกคนอยากให้ผู้หญิงคนนั้นคือผมยาวชุดสีขาว
ที่เดินผ่านกล้องวงจรปิดไปเนี่ยออกมาให้การกับตำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก้อยตายได้ยังไง แล้วทำไมหลังจากเกิดเรื่องแล้วรถของก้อย อืม
ทรัพย์สินของก้อยสูญหายไปล่ะมันเกิดอะไรกันแน่
นายระพีบอกว่าล่าสุดครับคนที่เอารถไปไปพบกับตำรวจสภ.บ้านโป่งแล้ว
ส่วนผู้หญิงคนที่เห็นในคลิปเนี่ยไม่มีใครรู้จัก
ญาติก็เลยฝากถึงผู้หญิงคนนั้นว่ามาแสดงตัวเถอะ
หรือไม่ก็ไปพบกับตำรวจสภ.บ้านโป่ง ไปให้เหตุการณ์ไปให้ปากคำเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายระพีบอกว่าตอนนี้ครอบครัวและญาติเนี่ยติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ก็ตั้งปมเอาไว้ สาม ประเด็น หนึ่ง ขัดแย้งเรื่องธุรกิจ วงแชร์หรือว่าวงเงินต่างๆหรือเปล่า
บุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งที่มีความพัวพันเกี่ยวข้องด้วย
ซึ่งก็มีหลักฐานเรื่องการข่มขู่หรือการจะทำร้ายกัน เรื่องนี้ใช่ไหม
หรือ สาม การประกันชีวิตที่อดีตพี่สะใภ้เคยทำไว้ให้
ทุกเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ครอบครัวและญาติของผู้ตายยังคาใจและอยากให้ตำรวจเร่งคลี่คลายคดีโดยด่วน
ด้วยความโศกเศร้า และครอบครัวกำหนดว่าจะมีพิธีฌาปนกิจพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายนที่จะถึงนี้
ที่วัดวังสิงห์ไพบูลย์ประชาสรรค์
ทีมข่าวได้พูดคุยกับพี่สาวของผู้ตายครับพี่ส้มนิพาวัน
เล่าให้ฟังว่าทุกคนเนี่ยสงสัยมากเลยสงสัยผู้หญิงในคลิปที่ไปกับก้อยน้องพี่
ทำไมตอนที่น้องพี่ล้มเนี่ยแล้วทำไมเขาไม่ไปช่วยล่ะ
เขาเดินวิ่งหนีไปทำไมแล้วเขาเอาโทรศัพท์ของน้องพี่ไปทำไม
คือก้อยเนี่ยมีโทรศัพท์สองเครื่อง กระเป๋าเงินหนึ่งใบ ค่ะ
มีเงินประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทแล้วก้อยขับรถเก๋งยาริสสีขาว
ขับออกจากบ้านก่อนจะไปเกิดเรื่อง ตอนนี้ญาติญาติติดใจสาเหตุการตายครับ
แม้ว่าแพทย์จะยืนยันผลชนสูตรว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลัน
แต่ครอบครัวก็ยังสงสัยต่อว่า แล้วสาเหตุของอาการหัวใจวายแบบเฉียบพลัน
มันเกิดจากอะไร แล้วคนในคลิปวงจรปิดชุดขาวคนนั้น อืม
ทำไมถึงรีบเดินหนีไปได้ช่วยเหลือน้องพี่ไหม
ก่อนที่น้องพี่จะจากไปเนี่ยอย่างไรก็ตาม
คงต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ซึ่งเห็นว่ากว่าจะรู้ผลก็อีกประมาณหนึ่งเดือน
ลองฟังเสียงพี่ส้มครับพี่สาวของผู้ตายฮะ
สงสัยว่าถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง คือทำไมคุณต้องหนี
แล้วทำไมอยากถามว่าคุณทำไมถึงไม่ช่วยน้องเรา
ตอนที่น้องเราล้มลงค่ะ คือคุณหนีไปทำไม
คือหน้าคือไม่คุ้นเลยค่ะทางญาติพี่น้องเราก็ไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ก็คือทางเพื่อนของน้องสาวก็คือเราก็ให้ดูทุกคน
ก็คือเหมือนว่าเขาก็ไม่คุ้นเลย สงสัย
พี่ของผู้ตายไม่คุ้นหน้าเพื่อนคนนี้เลย
แม่ของผู้ตายครับแม่ทองพินแม่บอกว่า วันนั้นเนี่ย
ก้อยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปธุระ แม่ก็ถามว่าอ้าว
แล้วไม่พาแม่ไปซื้อกับข้าวแล้วเหรอ
ก้อยก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นมารับแม่พาไปตลาดไปซื้อกับข้าวนะ
แล้วลูกก็ขับรถออกไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลยครับ
ตอนเย็นพอแม่รู้ข่าวแม่เป็นลม แม่แทบจะสุดเลยนะฮะ
ไม่รู้สาเหตุจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าลูกสาวก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
แต่แม่อยากได้ความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แม่มีรางสังหรณ์ตอนเดินลงมาจากบ้าน
คือตอนนั้นเห็นหน้าลูกดูเศร้าหมอง
แม่เองก็เป็นห่วงเพราะว่าลูกเนี่ย ป่วยโรคซึมเศร้าด้วย
คือมีข้อมูลเรื่องของโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ
แม่เคยบอกลูกนะว่าอย่าฆ่าตัวตายนะ
ถ้าลูกเป็นอะไรไปแม่จะอยู่กับใคร

เพราะว่าคือผู้ตายก็มีลูกด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยแม่บอกว่าก้อยประสบปัญหาเยอะ
แต่แม่ก็มั่นใจว่าลูกของแม่ไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่
ดังนั้นสิ่งที่แม่อยากจะขอก็คือขอความเป็นธรรม
และขอให้ผู้หญิงในคลิปวงจรปิด
เดี๋ยวขอดูคลิปวงจรปิดผู้หญิงชุดขาวปริศนาอีกสักครั้งนะครับ
อยากให้ผู้หญิงคนนั้นออกมาชี้แจงหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่ก้อยจะเป็นลมเนี่ยก้อยเขามีอาการอะไรหรือเปล่า
แล้วตอนที่ก้อยเป็นลมแล้วแล้วทำไมคุณถึงเดินผ่านไปเลย
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงไม่ช่วย
มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรไหมอยากให้ตำรวจช่วยคลี่คลาย
เรื่องราวทั้งหมดฟังเสียงคุณแม่ครับ
อยากได้ความเป็นธรรมจ้ะ อยากได้คนที่มันฆ่าน้องก้อยเนี่ย มาก
แม่ก็ยังเชื่อว่าน้องก้อยน่าจะถูกครับ
จ้ะ เพราะว่าลูกไม่ฆ่าตัวตายแน่นอน
วันนี้ก็อยากให้ผู้หญิงคนนั้นออกมา
อยากให้ผู้หญิงคนนั้นออกมา มาชี้แจงให้เข้าใจ
ว่าทำไมน้องก้อยล้มลงไปทำไมถึงไม่ช่วย
จะต้องวิ่งหนีทำไม มองในกล้องแล้วเขาวิ่งหนีค่ะ
ก็เดี๋ยวคงต้องรอตำรวจเนี่ยติดต่อประสานนะฮะว่า ค่ะ
ผู้หญิงชุดสีขาวคนนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้
หรือไม่อย่างไรหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ค่ะ
แม่ทองพินบอกว่าสงสารลูกสาวมากเพราะว่าคือก้อยเองเนี่ยก็มีลูกสาวชื่อว่าน้องข้าวหอมอายุเก้าขวบ อื
แล้วก้อยก็เป็นคนขยันนะที่เห็นอยู่นี่คือร้านอาหารนะครับ
เป็นของผู้ตายนะ ชื่อว่าร้านแซบติดปากอยู่ริมถนนสายสาม
มีธุรกิจมีร้านอาหาร เนี่ยนะครับ
แล้วนอกจากนี้ผู้ตายเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
สำหรับประวัติคนในครอบครัวก่อนหน้านี้ประมาณสักสองเดือนก่อน
ก็เพิ่งจะสูญเสียพี่ชายของผู้ตายไป
คุณก้อยเนี่ยมีพี่ชาย ป่วยโรคซึมเศร้าเหมือนกันแล้วก็ฆ่าตัวตาย แล้วผ่านไปไม่กี่เดือนก็มาเกิดเหตุการณ์สูญเสียอีกครั้งหนึ่ง
ญาติญาติยังทำใจไม่ได้นะครับและอยากให้ความจริงปรากฏ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าทางคดีมีคำชี้แจงจากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง